มาดูการเมืองสักเล็กน้อยแล้วกัน
หลังจากที่นักข่าวสภาตั้งฉายาสภากันไป
กับเรื่องของฉายาสภาดงงูเห่า

คุณอนุทินบอกว่าไม่อยากพูดเลย

คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในหัวหน้าฐานะหัวหน้าเป็นหัวหน้าพักภูมิใจไทย
บอกว่าไม่ขอแสดงความคิดเห็นหรือว่าไปวิพากษ์วิจารณ์กับฉายาที่สื่อของสภา
ตั้งให้เป็นสภาดงงูเห่าเพราะส่วนตัวเห็นว่าไม่มีใครเป็นงูเห่า
เหรอครับเออ ก็ว่ากันไปนะ
ส่วนที่นางสาวศรีนวลบุญลือสสเชียงใหม่
ก็ไม่ถือว่าเป็นงูเห่านะเพราะว่าถูกต้นสังกัดขับออกมา
ซึ่งพักภูมิใจไทยเองก็ไม่ได้ไปดึงตัวมา
แล้วก็ยังไม่ทราบว่าขณะนี้นางสาวศรีนวลนั้นได้สมัครเข้าสังกัดพักภูมิใจไทยแล้วหรือยัง
เนื่องจากว่าต้องมีขั้นตอนของกฎหมาย
ทางนี้ส่วนตัวไม่รู้นะไม่รู้เหมือนกันว่าสื่อมวลชนนั้น
คือเขาไม่ได้งอนว่าสื่อมวลชนตั้งฉายานี้อะไรแบบนี้นะฮะ
โดยที่ขอน้องรับทุกคำวิภาควิจารณ์เพราะว่าถือว่าเป็นคำแนะนำที่ต้องมาปรับปรุง
แล้วมองไปแง่บวกมากกว่าไม่ให้เสียกำลังใจในการทำงาน
ทางด้านของนายสุธินคลังแสงประธานวิบฝ่ายค้าน
กล่าวถึงการถูกตั้งฉายาว่าขนมจีนไร้น้ำยา
ให้กับนายสมพงศ์อมรวิวัฒน์เป็นผู้นำฝ่ายค้าน
บอกว่าอาจจะไม่ถูกเสียทั้งหมดเพราะว่านายสมพงศ์นั้นเป็นคนสุภาพ
และต้องการจะปล่อยบทบาทให้คนในพักทำหน้าที่บ้าง
แต่ว่านายสมพงศ์ก็ทำหน้าที่กำกับทิศทางได้ดี
เป็นขนมจีนท่วมน้ำยาหรือน้ำยาน้อยไปนิดมากกว่า
แต่ก็ถือว่ายังคงมีน้ำยาอยู่ดี
เพียงแต่ว่าเส้นอาจจะเยอะเกินไปหรือเปล่า
ส่วนฉายาประธานสภาผู้แทนราชดร
ที่มองว่าเป็นมีดกลขึ้นสนิมของประธานชวนนั้น
ก็เห็นว่าสนิมยังคือขึ้นสนิมยังไม่พอ
แต่ว่าเป็นมิดกลตกยุคมากกว่า

อันนี้เป็นควันหลงเรื่องของการตั้งฉายาคนในสภาแล้วกันนะครับ